เวลากลับบ้านทุกวันนี้เขาเขาจำหน้าได้แล้ว

เพราะฉะนั้นพอกลับมาปั๊บเขาเห็นแล้วเขาจะยิ้ม
แล้วเขาก็จะร้องร้องเรียกแบบ

มันคือมันคือที่สุดแล้วอะ

พัฒนาพัฒนาการเนี่ยมีให้เห็นทุกวันเลย

ตัวเขาโตตัวเขายืดให้เห็นเห็นเลย
ชายไปถ่ายละครสี่วันติดเงี้ย
กลับมาถึงบ้านปั๊บแล้วชายเห็นแล้วว่า
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมลูกตัวโตขนาดนี้
กี้ก็บอกก็เนี่ยทุกเช้าเห็นมา

แล้วพัฒนาการเรื่องของแบบความรู้

เขาจะตอบโต้กับเราแบบแบบ
เหมือนเหมือนคนที่เข้าใจอะไรมากขึ้นทุกๆวันเลย
เริ่มมีเรียกเราบ้างหรือยังคะพี่นาย
ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่ ว่าจะเรียกใครก่อน
แต่ว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรียกกี้ก่อน
แต่ว่า ชายไม่แน่ใจว่าชายได้ยินคนเดียว

แต่เขาเขาเหมือนเรียกว่ามัมอะ

มีอะไรที่แบบเริ่มเป็นคำมากขึ้น

แต่จริงๆแล้วติดทั้งคู่อะเขาจะ
คือชายกับกี้จะเลี้ยงกันเองสองคนเลย
เพราะฉะนั้นคือขอให้เป็นคนใดคนหนึ่ง
พอถึงเวลาคือถ้าเขาลืมตาขึ้นมา

แต่คนแรกที่จะได้เห็นก็คือ

เพราะฉะนั้นเขาก็จะเขาเขาจะอุ่นใจกับทุกครั้งเวลา

แต่ว่าช่วงนี้เขาเริ่มเริ่มแยกแยะได้แล้วว่า
นี่พ่อนี่แม่หรือว่านี่คือคนแปลกหน้า
ช่วงแรกๆพอออกไปข้างนอกตอนแรกๆ
เขาก็ยังแบบให้ใครอุ้มให้ใครเล่นหอมอะไรได้หมด

พอออกไปเจอคนแปลกหน้าปั๊บ
เขาแบบอื้อแล้วก็ร้องแบบ

ช่วงนี้ก็เลยแบบพยายามที่จะพาเขาออกมาข้างนอก
เพื่อให้คุ้นเคยกับการเจอคนแปลกหน้า
ตอนนี้ได้ละตอนนี้เจอหน้าใครก็ก็ยิ้มให้หมดได้ละ ขึ้นไหมคะพี่ชาย
คลอคือตอนนี้เริ่มรู้เริ่มมั่นใจว่า
เข้าใจความต้องการของเขาแทบจะแทบจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คือร้องแบบนี้คือหิวร้องแบบนี้คือง่วง
ร้องแบบนี้คืออยากจะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ปรับเวลาได้หรือยังคะน้องค่อนข้างเป็นเวลาหรือยัง อันนี้คือแบบโชคดีมาก
เพราะตอนช่วงแรกๆนี่คือทุก สองสาม ชั่วโมงก็คือจะต้องตื่นมา
แล้วช่วงแรกๆคือนอนไม่ได้เลยด้วยซ้ำ คือ
ก็กังวลมองดูอยู่ว่าเขาหลับหรือเปล่า

แต่ว่าเริ่มปรับตัวได้มากขึ้นเรื่อยๆ

แต่ว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งสักสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
จากที่ตื่นทุก สองสาม ชั่วโมง อยู่ดีๆเขาหลับยาวเลย
แล้วชายตกใจมากใช่ปะเป็นไรอะ

ต้องแบบลงไปแบบลงไปฟังลมหายใจ

ยาว เขาคงไม่เข้าใจว่าความรู้สึก
ของเขาตอนนั้นมันคืออะไรเขาแบบตาค้างแบบนี้เป็นไรลูกเป็นไรเขาก็แบบ เขาไม่พูดไม่ไม่ขยับอะไรเลยคิดว่าเขา
จะหิวแน่เลยก็เลยไปเอานมใส่ใส่ขวดแล้วก็อุ่น
แต่ว่าหลังจากนั้นก็เริ่มปรับตัวมากขึ้น
แต่ใจก็ยังกังวลอยู่วันสองวันแรกว่าทำไมเขาถึงนอนยาวมาก
จนทุกวันนี้เนี่ยเขานอนแบบ สามสี่ทุ่มยันเที่ยงเลย ยาวเลย
คิดว่าคิดว่าค่อนข้างลงตัวแล้วและโชคดีมากครับที่
คือตอนนี้กี้เขาก็จะมีธุรกิจส่วนตัวเขาเขาทำงานอยู่ที่บ้านได้

ส่วนชายละครช่วงนี้เป็นเล่นละคร
คือถ้าตอนช่วงกำกับเนี่ยคงไม่มีเวลาแน่
คือต้องอยู่อยู่กับงานตลอดเวลา แต่ว่าลงตัวพอดีปั๊บ
พอปิดกล้องปั๊บลูกเกิดชายมารับละครแบบที่เป็นเป็นนักแสดง
เพราะฉะนั้นคือจะจะจัดแจงเวลาได้ดีขึ้น
แล้วก็จะมีเวลาที่จะอยู่กับลูกได้ตลอดเวลา
ช่วงนี้แบบโชคดีต้องต้องขอบคุณทุกอย่างมากว่าทุกอย่างมันลง

ไม่คือตอนแรกไทยอะคิดว่าแบบจะต้องมีเยอะๆเลย
ชัยไปคุยกับกับเบนซ์ แล้วเบนซ์พูด
คำเดียวกันเลย มีความรู้สึกเดียวกันเลย ซึ่งเมื่อก่อนชายไม่เชื่อ คือบอกว่า เขากลัวว่าลูกจะรู้สึกขาด
เมื่อก่อนเนี้ยไทยไทยคุยกับเบ้นไทยก็บอก
ไม่ใช่หรอกพ่อแม่พอมีลูกแล้วก็จะรักเหมือนกันนั่นแหละ
พอมีอีกคนเราก็จะแบ่งความรักให้ได้
แต่ตอนนี้พอมีของเราเองแล้วถึงได้รู้ว่าแบบ
ไม่อยากเลยไม่อยากจะทำให้เขารู้สึกเสียใจ
หรือว่ารู้สึกว่าขาดอะไรไปแม้แต่นิดเดียวเลย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบตอนนี้ให้เขาเต็มที่คนเดียวไปก่อน
แล้วก็ เริ่มไม่แน่ใจว่า คนเดียวพอหรือเปล่า
กี้แล้วแต่วัน เหมือนกัน
กี้เขาก็จะรู้สึกว่าแบบอยากให้ลูกมีเพื่อน
ก็คือยอมแล้วอยากอยากมีลูกหลายๆคนให้ให้เขามีเพื่อนได้
แต่ว่าในอีกใจหนึ่งเขาแบบ
ถ้าจะต้องกลับไปท้องใหม่ต้องแบบต้องไปผ่าต้องอะไรของเขา
เขาก็เขาก็เหนื่อยเขาเขาเสียสละเยอะอยู่
พักไว้ก่อนช่วงนี้ทุ่มให้น้องตินคนเดียวไปก่อน
ถามนี้ครับพอดีมันมีข่าวอักษรย่ออีกแล้วเนาะ
แหละโดนคุณสามีทำร้ายร่างกายบังเอิญมัน มันดัน มันโยง ว่าเป็นว่าคนไปโยงคนไปโยง
กี้นู่นนี่นั่นเนาะ โอ้จริงเหรอทำร้ายร่างกายนะ
วอแหวนเดี๋ยวเมื่อเช้าจะยังอ่านว่าเป็นปอปลาหรืออะไรไม่ใช่เหรอ

เพิ่งได้ยินเนี่ยเดี๋ยวนี้ตอนนี้นี่แหละ
ตกใจตกใจมันมันไม่มีทางเป็นไปได้เลยในชีวิตนี้
ที่ไทยจะแบบทำร้ายเขาแม้แต่นิดเดียวอะ
เพราะคือ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เป็นสามีภรรยาหรืออะไรกันด้วยซ้ำ
คือในในความเชื่อของชายที่คุณพ่อแม่เลี้ยงมา
ก็คือไม่ไม่มีทางที่จะทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้ว
ซีเรียสไหม ใช่
ไทยเองไทยไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่าไทยรู้ว่ามันไม่จริง
ชายเป็นผู้ชายคนหนึ่งถ้าใครผู้ชายไปรังแกผู้หญิงอันนี้ชายซีเรียส
แต่ว่าถ้าถ้าเขาคิดว่าเป็นแผนไม่เป็นไรคือมันไม่ใช่อยู่แล้ว
ไม่ต้องห่วงไม่ใช่แน่นอนกี้กี้ปลอดภัยดี
แต่ว่าซีเรียสตรงที่ว่า อย่าไม่อยากให้ใครรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติ
คือหลายคนจะชอบคิดว่ามันเป็นเรื่องของสามีภรรยา
แล้วเขาจะจะทำได้โดยที่แบบเอออย่าไปยุ่งเขาเลยเป็นเรื่องของของสามีภรรยา
ไม่ใช่มันมันไม่ใช่เรื่องมันมันไม่ใช่สิทธิ์ของใครทั้งสิ้นที่จะไปทำร้ายร่างกาย

ความความสัมพันธ์เราก็ยังยังหวานเหมือนเดิมถึงจะมีลูกแล้วก็ยังแบบ สวีทไว้กัน

บีบเอาเค้นให้ให้ลูกคนเดียวเลย

นี่เราเรามีโอกาสได้แบบสวีทกันบ้างไหมก็แบบ
ก็ไม่มีนะแต่เราก็อยู่ด้วยกันตลอดนี่มันก็มีความสุขแล้ว